ไปดูเรื่องที่น่ากลัวทีเดียวที่นครศรีธรรมราชหน่อยครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปีถูกฆ่า

เอาหินสามก้อนใหญ่คุณผู้ชมสามก้อนใหญ่
ถ่วงเอาไว้ปรากฏว่าคนตกปลาไปพบศพครับ
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะแถวนั้นไม่มีใครแจ้งคนหายเอาไว้
นะครับเดี๋ยวจะตามล่าตัวคนร้ายให้ได้
นี่แหละครับตำรวจสพปากพนังรับแจ้งเหตุว่า
ไปเจอศพลอยอยู่ในทะเลนะครับห่างจากชายหาด
ตำบลบางพระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
จึงเข้าตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวร
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานร่วมกันชนะสูตรศพ
พบผู้เสียชีวิตนะครับเป็นเพศชายอายุสี่สิบปี
ไม่สวมเสื้อสวมกางเกงยีนขาสั้น
ที่สำคัญสภาพศพนะครับถูกมัดมือมัดเท้าผูกคอ
แล้วก็โยงด้วยเชือกไนลอนถ่วงด้วยหินขนาดใหญ่สามก้อนนะครับ
จมอยู่จนขออภัยนะฮะเริ่มเน่าแล้วล่ะ
ทำให้ตรวจสอบไม่ชัดว่ามีบาดแผลหรือเปล่า
และน่าจะเสียชีวิตมาสักหนึ่งสัปดาห์แล้วด้วย
นายสุรเชษเพชรสงฆ์นะครับหนึ่งในที่ไปตกปลานะครับ
และเป็นผู้พบศพเล่าบอกว่าช่วงเช้าออกมาไปตกปลานะครับ
แถวเกาะกระแถว แนวปาการังนะครับ
ห่างจากชายฝั่งนครศรีธรรมราชไปประมาณสักสามสิบกิโลเมตร
นั่นแหละครับถึงไปเจอศพนะฮะห่างจากฝั่งไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พลตำรวจตรีณพันวุฒิเลี่ยมสงวนนะครับ
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดี
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ส่งทีมสืบสวนลงพื้นที่แล้วนะ
แกะรอยหาพยาหลักฐานนะครับจากคนร้าย
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบญาติของผู้เสียชีวิตด้วยว่าเป็นใคร
จากการตรวจสอบศพนะครับแล้วก็ชุดที่สวมใส่
ไม่น่าจะเป็นชาวประมงส่วนเชือกไนลอนที่เอามาใช้ก่อเหตุ
เป็นเชือกนะฮะชนิดที่ คือเป็นเป็นเศษอวนอะ
เป็นลักษณะเศษอวนที่เสื่อมสภาพตามชายหาดทั่วไป
แล้วก็ใช้ก้อนหินถ่วงเอาไว้ถ่วงเอาไว้นะฮะ
เดี๋ยวส่งศพไปให้แพทย์ผ่าชนะสูตรนะครับ
เพื่อหาร่องรอยบาดแผลว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรครับ